ที่เธอใช้พักอาศัยอยู่ในขณะนี้

เพราะว่าวันที่สามตุลาคมเนี่ยเขาจะมายึดบ้านแล้วนะคะ
ดูทีท่าว่าความหวังที่อดีตนักร้องลูกทุ่งสาวผู้อาพับสามารถเมกาแดนซ์
จะได้บ้านคืนคงริบหรี่เต็มทีแล้วค่ะ
เพราะล่าสุดนักร้องลูกทุ่งรุ่นน้องจ๊ะอาสยาม

พร้อมกับบอกว่าส่วนตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้รู้จักกับพี่สามารถเป็นการส่วนตัว
แต่หลังจากได้ดูข่าวเลยรู้สึกเห็นใจ
อาสาเป็นกระบอกเสียงให้ถึงความเดือดร้อนครั้งนี้
ด้วยการช่วยประกาศขายบ้านหลังดังกล่าว
โดยจ๊ะยังได้มอบเงินส่วนตัวให้กับสามารถเป็นเงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทด้วย
สำหรับบ้านหลังนี้ของสามารถที่ติดขายฝากอยู่นั้น
มีกำหนดต้องชำระเงินทั้งต้นและดอกภายในวันที่สามตุลาคมนี้
เช่นนั้นเธอก็ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ทันทีนั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นนะคะ
ที่อดีตสามีของสามารถเมกาแดนซ์เนี่ยเอาบ้านไปจำนองไปจำนำเอาไว้
เพื่อที่จะเอาเงินไปสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยพอเข้าฉายปุ๊บไม่ถึงสัปดาห์ก็ถูกถอดออก
คือมันเป้ามันไม่ถึงบรรลุเป้าที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือไม่ได้รายได้ที่เป็นกำไรออกมา
ใช่เขาบอกว่า๓วันเนี่ยรายได้ออกมาเป็นหลักพันแต่ลงทุนเป็นหลักล้านไง

ต้องพูดง่ายก็คือหนังเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จเจ๊ง
โอ้โหตายแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
คืออย่างที่คุณจ๊ะบอกแหละว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าแหมน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเนาะ
ทอดทิ้งกันนะคะมีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันได้
ก็พร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ
ได้เห็นอีกหนึ่งมุมน่ารักของเพื่อนร่วมในวงการบันเทิงของเราแบบนี้เนาะ